ตอนนี้ก็ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ
วันนี้เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการเลย ยิ่งใหญ่อลังการ

ก็เอ่อเป็นเวลาปีเศษๆนะคะ

น้องอายน้องโยเกิร์ตแล้วก็พี่เดียว ค่ะ ค่ะ เออ อ่าถาม ถามแมทบ้างค่ะเป็นยัง
บ้างตั้งหลายๆแฟนๆตั้งตารอชมกับเวอร์ชันภาษาไทย
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่ได้มีละครมานานแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าเอ่ออยู่กับเรื่องนี้แบบเต็มที่มากๆอย่างที่พี่หน่องเอ่อได้ได้บอกไป
ค่ะก็ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าสนุกจริงๆค่ะ ค่ะฟ้า ระดาใน เวอร์ชัน ห่างจากเรื่องล่าสุดไปกี่ ปีฮะของแมทเองห่างจากละครเรื่องล่าสุดไปกี่ปี เอิ่มจริงๆถ้าเกี่ยวกับการถ่ายทำ
ฟ้าลดาในเวอร์ชันไทยเป็นยังไงคะแม่จ๋า เบลซ่า ก็ เออใช่ค่ะคิด
คิดว่าคงไม่หลุดไปจากที่ทุกคนต้องการแน่นอน
ก็คือมีความโก๊ะเปิ่นเปรี้ยวซ่าแล้วก็เหวี่ยงแบบอย่างที่ทุกคนได้แน่นอน อากิระล่ะ โอ้ นั้น อากิระ อากิระล่ะ ค่ะ
ผมก็ทำงานเต็มที่พยายามทำดีที่สุดครับผมก็
จริงๆก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่เราได้ประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ทำงานสนุกด้วยนะครับ
เห็นว่าเรื่องนี้บทบทพระเอกค่อนข้างพูดน้อยแต่อยู่เยอะ
พูดน้อยแล้วก็จริงๆก็ถือว่ายากนะครับ
ยากเพราะว่า ด้วยด้วยตัวของตัวละครมันเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกด้วยใช่ไหม
ทุกอย่างแบบเก็บอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เออเราเราไม่เคยผ่าน

ทุกคนก็คงรอดูแหละครับ รอดูก็จริงๆก็ดีนะครับ อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ดูแล้วก็ดูตลอดด้วยนะฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะน่าจะชื่นชอบความสนุกของของของละครเรื่องนี้
เพราะว่าที่เห็นนักแสดงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งทุกคนทุกคนมีความสำคัญหมดทุกคนดีหมดทุกคนทำงานกันดีมาก

อาชีระในแบบของณเดชน์นี่เป็นยังไงคะ?

มีหลายมีหลายรูปแบบนะครับจริงๆแล้ว
ก็พยายามทำออกมาให้ให้ให้ให้มีความเป็นเป็นตัวเราเองด้วยในส่วนหนึ่ง

ไงครับอืมอามาสู่ละครับ ผม บทบาทเรื่องนี้ยังไงบ้าง มาสู่ ค่ะเรื่องนี้ ตื่นเต้นครับตั้งแต่รู้ว่ารู้ว่าได้รับบทเรื่องนี้แล้วนะครับผมด้วยที่เป็นครั้งแรกที่ทำงานพี่
หน่องพี่ใหม่ด้วยแล้วก็เจอพี่แบร์พี่แมทพี่ไอทุกคนเลยครับก็สนุกครับ

ที่ทำทุกอย่าง จ้ะ

เพื่อผู้หญิงคนหนึ่งได้ครับ ก็จะเป็น แบบหนึ่ง ต้องรอดูครับ ค่ะเสน่ห์ แพรวๆ แน่นอนเนาะ ตั้งใจมาขโมยหัวใจเราสาวเออ มาฝาก นี้บ้าง
มาเอามาฟังนี้มาพี่อาย

ชอบถ่ายทอดมาที่เขาแสดงมานะคะแต่ว่าเราก็จะ
ของหมายความว่าไม่ copy acting ของเขาอะค่ะ
ด้วยลงการครับเรื่องนี้เป็นยังไงต่อ

มีความแปลกใหม่เหรอคะได้ได้เจอพี่แมทค่ะจริงๆแปลกใหม่ตรงนี้ได้เจอ
จริงๆ มันเป็นเหมือนแบบเอิ่มเป็นเคมีใหม่ ๆ เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่เราได้ acting เรารับส่งกัน
โดยเฉพาะตัวละครสองตัวนี้เขาจะมีฉากที่แบบต้องฟาดฟันเชือดเฉือนแล้วก็ฉากในตำนาน
ที่ใน original เขาทำไว้ได้ดีมาก อืมอ่าเออ

เต็มที่เลยในเรื่อง ฟาดฟันเต็มที่ค่ะ
นะ ต้องเน้นต้องต้องเน้นต้องเน้น อะพี่เดียวครับ

เป็นเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากครับตั้งแต่เรื่องการทำงาน
บทบทที่ได้มาก็จะแตกต่างกับบทของไทยนะครับ
แต่เรื่องของการแบบลำดับฉากลำดับตอนแล้วอะไรเงี้ยเราก็ได้เรียนรู้
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเป็นบทร้ายที่ผมยังไม่เคยไม่เคยได้ได้ได้เล่นมาก่อน

จะจะนิ่งแต่ว่าในในหัวสมองก็จะคิดวางแผนอะไรตลอดเวลาเลยนะครับ
แล้วก็ผ่านออกมาทางทางทางสายตาจะเป็นส่วนใหญ่

ยากเหมือนกันครับ แต่ว่าเราก็เต็มที่สุดความสามารถนะครับเพื่อเพื่อจะสื่อออกมาให้ได้ให้ได้สุดๆเลย
นะครับว่าเขารู้สึกไงบ้างมีความความโหดความร้ายไปถึงในระดับไหนที่สามารถทำได้เราก็เต็มที่ครับ อืม

แล้วก็มีทุกตอนจนถึงจบนะคะ ก็มีทั้งเอฟเฟกต์สลิงมีครบทุกอย่างนะคะก็
ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบที่สุดที่เรา ทำ

รับรองว่าดูเรื่องนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยค่ะ
เราใช้เวลาทำหลายเดือนมากเลยค่ะ ค่ะ อืม

ยาน อวกาศค่ะ จากเปิดตัวนะฮะ

เปิดตัววันทำได้ฉากเดียวเองอะ

กันนานมากๆค่ะ อะมาแมทหน่อย

ค่ะลุ้นลุ้นอย่างที่ทุกคนลุ้นด้วยเหมือนกันอยากให้มันออกมาดีค่ะ
มีความกดดันอะไรไหมคะสำหรับตัวแมทเอง ในการเออกับ

เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราทำงานกันมานาน
แล้วก็เราเฝ้าคอยที่จะได้ดูแบบ
มันเป็นละครที่เราชอบส่วนตัวอยู่แล้ว

ก็ย่อมอยากให้งานของแมทออกมาดีที่สุดนะคะ

วิตเตอร์ในอะไร พอได้เห็นบ้างไหมพอได้เห็นเออ
คนดูเปิดใจตอนนี้แล้วนะแมทรู้สึกไงบ้างคะคือเหมือนเขาเปิดใจ ให้เราแล้ว ดีใจค่ะ

เรา lucky in game lucky love ด้วยไหมคะ

ขอเคลียร์หน่อยได้ไหมคะนิดนึง แมทว่าเกรงใจนักแสดงทุกๆท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์กัน ส่วนตัวดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เป็นงานเปิดตัวละครแมท ว่าน่าจะเหมาะสม อืม ค่ะ อืมอืม เออ แต่แต่